ต่อไปนี้ก็เหมือนกันนะฮะต้องเอามาฟ้องโซเชียลแบบนี้
เรื่องถึงจะมีคนสนใจเพราะว่าน้องนักเรียนเขาบอกว่า
เขาถูกคุณครูคลิปผมหรือว่ากล้อนผม
แล้วมันกล้อนแบบสั้นเกินไปจนเกิดความอับอาย
สังคมก็ถามว่าอันนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิ์ของเด็กหรือเปล่า
มันเหมาะสมไหมกับยุคนี้สมัยนี้มันยังมีวิธีการลงโทษเด็กแบบนี้อีกหรือ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกับน้องนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ชั้นม๔
โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
เช้าวันพุธที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยกำลังจะเดินเข้าห้องเรียน
ไปเจอคุณครูที่เป็นหน้าที่ตรวจระเบียบทรงผมและเครื่องแต่งกายพอดี
แล้วตามภาพที่เห็นโดนเอากันไกลมาแงบ
เขาบอกว่าข้างหลังเนี่ยเธอไปซอยผมมามันผิดระเบียบของโรงเรียน
ห้ามให้นักเรียนซอยผมเด็ดขาดแต่ตัวน้องยืนยันว่าก็ซอยผมตั้งแต่ช่วงปิดเทอมแล้วเรียน
ไลน์แล้วผมมันยาวไม่ทันเปิดเทอมเนี่ย

เธอจะให้คุณครูขลิบผมกล้อนผมออก

คุณครูบอกว่าเดี๋ยวจะเอาออกนิดเดียว

เยอะเลยแล้วมันรวบกลับไปไม่ได้เธอบอกว่าทั้งอายและเสียใจครับ
คือเสียงที่เธออธิบายเธอบอกว่าคุณครูจะตัดนิดเดียวสุดท้ายคุณครูตัดเยอะ
แล้วเธอเนี่ยรวบผมกลับไม่ได้ก็เลยเป็นลักษณะเหมือนแหว่งแบบนี้
แล้วต้องปล่อยอย่างนี้ทั้งวันจนกว่าจะเลิกเรียน

เธอก็อายคุณผู้ชมนะฮะขณะที่น้องอีกคนนึงนั่งข้างเนี่ยนั่งข้างเนี่ย
เธอเธอปล่อยผมให้ดูคือบอกว่าตัวเองก็โดนทำโทษเหมือนกันลักษณะเหมือนกัน
ตอนนั้นเนี่ยกำลังจะรวบผมแต่หนังยางมันหลุดพอดีคุณครูเห็นคุณครูก็เลยมาตัดผมเหมือนกัน
ผมก็เลยแหว่งเหมือนกันนะฮะอีกคนนึงน้องผู้ชายนั่งซ้ายสุดในภาพ
นักเรียนชั้นม หก บอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยเดินหน้าเรียกร้องเรื่องของการไว้ผมสั้นผมยาวมานานแล้ว
เพราะบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของนักเรียนในการไว้ผมและมันไม่ได้มีผลกระทบต่อการเรียน
แต่บางคนจำเป็นต้องไว้ผมยาวเพื่อประกอบอาชีพอะไรต่าง
ตั้งแต่มหนึ่งแต่ก็ไม่มีการตอบรับจากโรงเรียนเลยนะครับนะหลังจากที่มีเอาเรื่องนี้เผยแพร่ลงโซเชียล
คุณครูบางคนโทรไปเหมือนให้ลบโพสต์ออกซะนะเพราะว่าทำให้คุณครูกับโรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียงครับ
แต่น้องน้องบอกว่าไม่ยอมนะฮะผู้สื่อข่าวก็เลยติดต่อไปหา
คุณครูผู้หญิงในภาพที่ทำหน้าที่ก้อนผมหรือว่าคลิปผมนอน
นักเรียนไปนะฮะเพื่อถามความเป็นจริงแต่ติดต่อยังไม่ได้
เนื่องจากเป็นวันหยุดที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์นะฮะนะฮะ
ก็เลยสอบถามไปยังท่านรองภูมิในการโรงเรียนแห่งนี้แหละ

ทางโรงเรียนไม่ได้มีการข่มขู่ให้เด็กลบโพสต์
และยืนยันได้ว่าเด็กนั้นมีสิทธิ์จะไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้

แล้วที่ไปก้อนผมน้องเขาล่ะ เออเขาบอกว่าการจะตัดผมนักเรียนเนี่ยต้องให้เด็กยินยอม ตัดผมน้องทำไม
เดี๋ยวขอเวลาตรวจสอบก่อนว่าการกระทำของคุณครูคนนี้ถูกต้องหรือเปล่า
เพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายทั้งเด็กและคุณครู
แต่เด็กนั้นโดนกล้อนผมคลิบผมไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่ามันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ มันไม่เหลือความศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยหลายต่อหลายโรงเรียน ถูกต้อง
เขาอยากจะตัดเขาก็มีอำนาจในการตัด
เพราะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณครูที่กระทรวงศึกษาธิการมีไว้เป็นคัมภีร์อยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการ ค่ะ
เผาเถอะไม่มีประโยชน์จริงๆ